ปราจีนบุรีมีเหตุการณ์คนร้ายโหดนะฮะ
จากนั้นจ่อยิงคนชื่อน้ำเสียชีวิตทันทีเลย
ภรรยาของคนชื่อน้ำก็เล่าเหตุการณ์นาทีประจันหน้ากับมือปืน
ว่าเธอก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจสพนาดีได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลนาดี
ว่ามีญาติได้นำตัวนายศักดาหนกงหรือว่าน้ำอายุสามสิบปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณขมับซ้ายทะลุขมับขวา
แล้วก็ที่ชายโครงขวารวมสามนัด
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตมาก่อนแล้ว
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งร้อย
หมู่เจ็ดตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

เพราะว่าพบมันสมองของผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณกองไม้ไผ่
ที่ทำเป็นด้ามไม้กวาดเพราะว่าผู้เสียชีวิตมีอาชีพ
ด้ามไม้กวาดแล้วก็ไม้กวาดทางมะพร้าวขายด้วยนะฮะ
จากการตรวจพื้นที่โดยรอบนะครับเจ้าหน้าที่ไม่พบปลอกกระสุนครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายศักดาผู้ตายมีอาชีพทำด้ามไม้กวาด
โดยจะเข้าป่าไปตัดไม้ไผ่เอามาทำด้ามไม้กวาดขาย
ช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ได้นั่งทำด้ามไม้กวาด
ดื่มเบียร์อยู่กับพี่ชายแล้วก็เพื่อนจนถึงค่ำได้มีคนร้ายขับรถเก๋งไม่ทราบยี่ห้อสีดำ
แล้วก็ทะเบียนรถถูกปิดเอาไว้เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน
จากนั้นได้มีคนร้ายใส่เสื้อคอกลมสีดำกางเกงสีดำ

แล้วก็เข้ามาพร้อมกับถามว่าใครชื่อน้ำนายศักดาก็ตอบไปบอกว่าผมเองครับ
คนร้ายนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับใช้ปืนที่ถือมาเนี่ยยิงเข้าใส่นายศักดาส่วนเพื่อนที่นั่งอยู่
ด้วยกันต่างวิ่งหนีไปคนละทิศละทางนะฮะแล้วก็พี่ชายของนายศักดาก็วิ่งหนีไปเลยนะฮะ จากหลังจากคนร้ายก่อเหตุแล้วก็
ขึ้นรถเก๋งขับหลบหนีออกไปทางถนนสาย สามศูนย์สี่ นะครับ
เพื่อนสองคนของนายศักดาผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์
หลังจากที่คนร้ายออกไปแล้วก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์
ติดตามคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิดเป็นระยะทางได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งในคนร้ายนะฮะได้ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดเพื่อขู่ครับ
จนทำให้เพื่อนของผู้ตายทั้งสองคนไม่กล้าตามต่อ
แล้วก็กลับไปดูอาการของนายศักดาพบว่านอนจมกองเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุ
จึงได้เรียกญาติช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลนาดีนะครับ ด้านของนายอมร
พี่ชายของนายศักดาผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งคุยกันเรื่องตัดไม้ไผ่จะมาทำด้ามไม้กวาด
แล้วก็กินเบียร์สองขวดแล้วก็กะว่าจะกลับบ้าน
คนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งมาก่อเหตุในช่วงเวลานั้นทันทีนะครับ
คนร้ายก็ขี่รถเก๋งมาผมคิดว่ามันต้องมาทำอะไรสักอย่าง
แต่ผมแปลกใจมากที่สุดเดินมามันเอามือห้อยหลังมา
ที่ผมสังเกตนะแต่น้องผมอาจจะไม่ได้มอง
มันมาถามคำเดียวว่าใครชื่อน้ำถามน้องผม
ผมนั่งอยู่ข้างบนผมรุ้นเลยว่าอะไรอยู่ข้างหลัง
แต่ในใจผมคิดว่ายังไงก็ปืนแน่แต่น้องผมสงสัยมันไม่ดู

พอมันเดินมาใช่ไหมล่ะผมก็จ้อง
พอเขาเอาเปลือยทั้งหลัง ผมก็โดนเลย

ผมไม่หันว่าน้องผมเห็นหรือเปล่านะ
เพราะต่างคนคิดว่าต่างคนต่างหนีอะ
ทีนี้ผมก็วิ่งออกข้างหลัง
หรือว่านายน้ำผู้เสียชีวิตยืนยันน้องชายไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะวัน
วันก็ทำแต่งานเข้าป่าตัดไม้มาทำด้ามไม้กวาดอย่างเดียวนะครับ
ขณะที่ภรรยาของผู้ตายก็เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่าขณะที่ผู้ตายแล้วก็พี่ชายรวมถึงเพื่อนเนี่ย
ดื่มเบียร์กันอยู่หน้าบ้านเธอก็ลุกไปบ้านฝั่งตรงข้าม
เพื่อไปทำกับข้าวห่างกันประมาณแค่ นิดเดียวนะครับ
ปรากฏว่าในช่วงที่ได้ยินเสียงปืนเธอก็รีบวิ่งมานะ
วิ่งจะมาดูสามีปรากฏว่าคนร้ายวิ่งสวนมา
แล้วก็เจอหน้าเธอเข้าพอดีประจันหน้ากันพอดีนะครับ
และทำท่าจะยิงใส่เธอด้วยเธอเลยรีบวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ภายในบ้านนะครับ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านระแวกนั้นก็บอกว่าผู้ตายเป็นคนนิสัยดีไม่ชอบหาเรื่องใคร
ก็ทำแต่งานทุกวันก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ถูกผู้ไม่หวังดีเนี่ย
เข้ามาบุกยิงถึงหน้าบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่แกะรอยทางหนีจากกล้องวงจรปิด
จากร้านค้าหาเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายโดยเร็วนะครับ